แล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะคะกับการเป็นคุณแม่ป้ายแดงเบอร์ล่าสุดของสาวเจนนี่นั่นเองนะคะ
เป็นข่าวดีมากเลยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
คุณเจนนี่บอกเอาไว้เป็นแคปชั่นบอกว่าเธอท้องแล้วค่ะ
หลังจากที่รอคอยวันนี้มานานแสนนานก็มีแฮชแท็กนะคะ
ถือว่าเป็นการรอคอยที่สมดังใจนะเจนนี่ก็ตั้งใจพักงานแสดงนะคะ
หลังจากที่จบละครเรื่องแรงเงาสองค่ะ
ซึ่งแหล่งข่าวเพื่อนสนิทวงในบอกกับบันเทิงไทยรัฐมาว่า
ก่อนหน้านี้พอทราบข่าวนะพอทราบข่าวอยู่บ้างแล้ว
แต่ว่าทางนางเอกสาวเนี่ยอยากจะให้ชัวร์กว่านี้ก่อนนะ
ถึงจะโพสต์แล้วก็แจ้งให้ทุกคนทราบ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ถึงว่านะพักหลังมามีน้ำมีนวลดูแบบหน้าตาอิ่มเอิบสดใสมากขึ้นนะคะ